ที่จังหวัดน้องคายนายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง
อบรมให้ความรู้แก่ภาคีเครือข่ายประชาสัมพันธ์ระดับจังหวัด
เกี่ยวกับการเสริมสร้างความรู้ในแนวปฏิบัติกฎหมายกฎระเบียบ
ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปตามห่วงเวลา
และเสวนาแลกเปลี่ยนความคิดในการพัฒนาการประชาสัมพันธ์
ของภาคีเครือข่ายของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ในระดับจังหวัดรุ่นที่หนึ่งรวมยี่สิบจังหวัด
มีผู้ที่เข้าร่วมทุกภาคส่วนกว่า หกสิบ คน
ซึ่งช่วงนี้อยู่ในช่วงหาเสียงแต่ยังไม่มีผู้สมัคร
ทางกรกตยังไม่แน่ใจถึงตัวบุคคลว่าใครจะลงสมัครรับเลือกตั้งสสหรือไม่
แต่กรกตได้มีการทำเป็นข้อมูลไว้แล้วเพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
โดยมั่นใจว่าทุกคนทั้งผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
สสหรือว่าที่ผู้สมัครจะมีความเข้าใจกฎหมายเป็นอย่างดี